คุณขวัญคุณผู้ชมช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะต้องระวังอุบัติเหตุ
ที่สะแก้วครับถนนตรงจุดนี้มันจะเป็นแยกตัดผ่าน
เขาเรียกว่าแยกสะขวัญเห็นไหมฮะ
เป็นถนนหลายเลนเลยแล้วตัดกันตรงนี้
ที่รถหยุดกันตรงกระจุกนั่นคืออุบัติเหตุฮะ

รถสิบแปดล้อบรรทุกไม้ยูคาเต็มหลังรถ
พุ่งมาชนกับรถกระบะที่จอดติดไฟแดง
แล้วก็มีรถยนต์คันอื่นมีทั้งรถเก๋งมีทั้งกระบะ
รถยนต์เสียหายทั้งหมด เจ็ด คัน มีคนเจ็บทั้งหมด สี่ คนครับ
โชคดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนตายนะฮะ
พิกัดจุดเกิดเหตุนี่คือแยกไฟแดงสะขวัญ
ถนนสายสามหนึ่งเจ็ดสะแก้วจันทบุรี
ตัดกับถนนสายสามห้าเก้าวัฒนานครเขาหินซ้อน
จุดนี้อยู่ในตัวเมืองสะแก้วเลยครับ
นี่คือสภาพความเสียหายแบบซูมใกล้
คุณขวัญคุณผู้ชมคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อ
ชื่อว่าคุณสารวุฒิอายุยี่สิบสามเจ็บเล็กน้อย
แล้วคุณดูรถคันนี้นะในรถคันนี้เนี่ยนะฮะ
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อว่าลุงอภัยนั่งมากับหลาน
หลานนี่ยังเด็กเล็กอยู่เลยเพิ่งไปรับหลานกลับมาจากโรงเรียน
รอดตายราวปฏิหารนี่ฮะหลานเล็กหลานน้อย
เนี่ยฮะโอ้โห คือเด็กก็ตกใจ
เพราะจังหวะนั้นคือมันพุ่งมาชนอย่างจังฮะ
คือหน้ากระบะเนี่ยบี้แบนเข้ามาเลย

คือไม่รู้ว่าพุ่งมายังไงแต่ว่ามาชนระเนรนาศแบบนี้นะครับ
อย่างที่บอกว่ามีรถยนต์เสียหายรวมแล้วเจ็ดคัน
ตำรวจต้องปิดจราจรครับแล้วก็มีการเคลียร์เส้นทาง
เพื่อจะเคลียร์รถก่อนจะเปิดเส้นทางนี้กลับมาใช้ได้ตามปกติ
คุณลุงอภัยที่รอดตายราวปฏิหารบอกว่านาทีนั้นรถจอดติดไฟแดง
นี่ครับลุงอภัย บนรถมีหลานนั่งอยู่ด้วย
แล้วจังหวะที่รอไฟเขียวจู่ๆรถพ่วงคันนี้มันพุ่งเข้ามาชนอย่างจังอะ
คือหลานเองตกใจสิ่งที่ลุงทำได้คือตั้งสติแล้วกอดปลอบขวัญหลานครับ
ด้วยความตกใจในตอนนั้นนะรอดตายมาได้เนี่ยเราก็ถามนะว่า
คุณลุงมีพระอะไรห้อยติดตัวห้อยคอไหมลุงบอกไม่ได้ห้อยติดตัวหรอกค่ะ
แต่ว่าในรถมีพระหลายองค์อยู่เหมือนกันที่สำคัญคือมีสติและคาดเบลต์นั่นเองนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองสะแก้วอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เดี๋ยวรอสอบปากคำเพราะว่าคนเจ็บหลายคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายคุณดูรถเก่งคันนี้สิฮะ
กระโปรงหน้านี่คือยับเยินเลยอะชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
จุดนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากเขาเสนอให้มีการติดกล้องตรวจจับความเร็ว
ก็ยังไม่ได้มีการติดตั้งสักทีจนมาเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
นี่บุญหนักขนาดไหนเนี่ยไม่มีใครตายเพราะว่าดูสภาพความเสียหายแล้วก็เยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วเขากลัวมากเพราะเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วไง
ปีใหม่ทีสงกรานทีรถเยอะรถติดยาวหลายกิโลฝากในพื้นที่
ช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยนะครับ